สรุปว่ามีข่าวว่ามั่นหมายถึงว่าหนูทั้งคู่สรุป มั่นไม่มั่น ค่ะ
ก็ดูกันไว้อยู่ครับแต่ว่ายังไม่มียังไม่มีเลิกยังไม่แต่ให้ผู้ใหญ่คุยกันแล้ว

กล้า ทำไมตอบเบาจัง

เอาแต่งหรือมั่นคำถามให้เลือกมา

ไปแต่งเลยดีกว่า มั่นเช้าแต่งเย็นอะไรอย่างเงี้ยเอางี้แบบหนูสองคนเนี่ยแต่งกันได้หรือเปล่า แต่งเลยดีกว่า
นี่นะอุ้ม ดวงอุ้มเนี่ยดาวความรักดาวคู่รักเนี่ยในดวงชะตาเนี่ย
มันอยู่ในมุมที่ มันมีดาวสุกเป็นมรณะเนี่ยมันต้องแบบลับ
มันแปลว่าดวงชะตาคู่นี้เนี่ยถ้าแยกใครดูแต่ละฝ่ายเนี่ย
จะต้องบอกว่าอย่าแต่งงานอย่าอึกกระเลิกอย่าเปิดเผย

หลังจากเจ็ดสิงหาที่ผ่านมาจากนี้ไป
หนึ่งปีตรงนี้จะทำอะไรเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการมีคู่ในรอบสิบสองปี
ฟันทงคืออย่างนี้นะ มั่นเช้าแต่งเย็น
อย่าไปเออกระเลิกว่ามั่นแล้วไปอีกสองสามสัปดาห์อีกห้าเดือนไม่ต้อง
แบบให้มันจบ ประเพ และประเพณีนะทำให้ถูกตามประเพณี ภายในวันเดียว
ท่านผู้ชมบ้างล่ะฮะเจ็ดสิงหาปีนี้ถึงเจ็ดสิงหาปีหน้าใครมีโอกาสจะมีคู่ครอง ราศีกันกับราศีมีน คนที่เกิดสู่ในสองราศีนี้นะเป็นดวงชะตาที่ส่วนใหญ่จะอาภัพรัก และที่จริงแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดจะ อืม
เป็นโอกาสในช่วงที่ ดีสำหรับภาพรวมที่แย่เขาเรียกดีในร้าย
ดี ในร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุกอย่างไม่มีอะไรที่มันแย่ไปหมด
มันต้องมีวันเดือนปีที่มันเปิด เฉกเช่นเดียวกัน
คนเกิดราศีกันราศีมีน สิงหาปีนี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดเป็นต้นไป
ถึงราวสิงหาปีสองพันหกสิบเป็นโอกาสที่จะครองคู่แต่งงานลงเอยฟันธง
ต้องบอกว่าความโชคดีของน้องอุ้มคือได้ลูกลูกสาวมาเป็นลูกของตัวเองอีก
ใช่ค่ะ ชื่อน้องการ์ตูน ตอนนี้อายุ น้องการ์ตูนอายุสิบเอ็ดค่ะ
น่ารักน่ารักมากแล้วก็ ไม่ได้คิดเหมือนกันนะคะว่าว่าการ์ตูนจะเปิดรับอุ้มเข้ามาแบบ

ช่วงแรกก็เคยก่อนที่จะขอน้องเขาเป็นแฟนก็เลยลองพาน้องการ์ตูนมาเที่ยว

มาเจอกัน แล้วรู้สึกว่าการ์ตูนอยากที่จะ สนิทด้วยชวนไปเชียงใหม่บ่อยๆ ใช่อืม
น้องเขาก็น้องเขาจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วน้องอุ้มก็รู้สึกได้ว่าการ์ตูน
ผมก็แปลกใจว่าทำไมการ์ตูนสนิทกับอุ้มได้เร็วได้มาก
เขาบอกให้เลือกถ้าจะไปกับกับ กับอุ้มหรือกับพี่บอลนะเขาเลือกไปกับอุ้ม พ่อเขา

จะให้นอนบอกลูกนอนกับป๊านอนกับมะม้าก็ นอนกับมะม้าดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็กลายเป็นติดติดแงกเลยไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการคุยไลน์แบบสาวแบบไม่ให้ป๊าป๊ารู้คุยกัน

หญิงไง เขาเป็นจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊ก ผู้หญิงด้วยกัน ใช่ครับ

ดวงชะตานี้แปลกนะ ดวงของบอลเนี่ย ใครมาเป็นคู่ต้องแพ้ทาง หมดกำลังไปเรื่อย

บางเรื่องที่บอลเขามีบารมีมีอำนาจมีความคิดเขาก็ชัดอุ้มก็ยอม
การในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เรื่องของสื่อต่างเนี่ย

แปลว่าลูกอุ้มมีลูกแล้วยิ่งรวย

เพราะเขามี การ์ตูน เป็น ลูกสาวแล้วเขามีลูกสาวอยู่แล้ว

ช่วงนี้บ้างดีกว่าบางคนกำลังป่วยใจเรื่องเศรษฐกิจ

ราศีไหนในช่วงนี้กำลังจะ ผ่านวิกฤต

มีสองราศีคือราศีเมษกับราศีสิงศ์
พอหลังจากมิถุนากรกฎาสิง

ราศีเมษ อันนี้เมษสองคือคนเกิดราศีสิงศ์
ราศีสิงศ์เนี่ยมีราหูโคจรทัพชะตา

ตัดชีวาถึงอาสันแปลว่าเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนหุ้นส่วน
เปลี่ยนคู่ครองเปลี่ยนโอ้มันหลายอย่างนะ
สุขภาพเออสุขภาพนางเป็นยังไงบ้าง
คืออุ้มเนี่ยดาวอายุเนี่ยในพื้นดวงชะตาเป็นมรณะ
นี่เป็นโรคอยู่เรื่อยเป็นโรคประสาท
เดี๋ยวเป็นภูมิแพ้เดี๋ยวคันเดี๋ยวเป็นแผลเดี๋ยวซุ่มซ่าม

แล้วก็จะเป็น โรคหนึ่งนะต่อไปต้องระวังภูมิแพ้เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หมา
เพราะมันเป็นตำแหน่งที่ศีรษะกับความดัน
กลัวว่าอนาคตจะเป็นความดันกับเรื่องของภูมิแพ้
แต่มันเป็น โรคที่ ขี้ หมูลาขี้หมาแห้งเขา ออกกำลังกายน่าจะโอเค อยู่
เป็นโรคเขาเรียกว่าไม่ได้หนักหนาไม่ได้ร้ายแรงแต่รำคาญเป็น

ใช่ค่ะชอบเป็นไมเกรนชอบหน้ามืด
ทำประกันเลยไหมเดี๋ยวทางเรามีแผนก แผนกขายประกัน

มันต้องมีไงมันต้องประกอบกันนะคะ
มีเป็นแบบกระปิดกระปอยเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เป็นอะไรหนัก
ฝึกสมาธิไมเกรนหรือความดันเนี่ย
ฝึกสมาธินะ ให้บอลพาไปคุณแม่เขาน่าจะรู้ทาง ค่ะ
อุ้มเขาฝึก อุ้มฝึก ไปหายายจ๋าตลอด นางนั่งสมาธิอยู่ นั่งให้ได้นะไม่ใช่
สมาธิแต่ฝึกปฏิบัติอะไรยุบหนอพองหนอพุทโธหรืออะไร

ดวงชะตาแบบนี้ถ้ามีเกินครึ่งลำเครื่องบิน

ถ้าดวงชะตาแบบนี้เกินขึ้นรถบัตรนี้

อุ้มอย่าไปคิดว่าเราไม่ประมาทแล้ว

โลกนี้ยังมีอะไรที่เราไม่รู้อีกมากมาย

ควรจะมีหลวงปู่ทวดติดตัวประจำตน
แล้วนี่เลยเหรียญพระราหูทรงคุดมอบเอาไว้ให้ติดตัว
จะไปไหนเนี่ยต้องมีของเล่นของ

อุ้มจะพูดจาเนี่ยนะในสิ่งใด
หรือจะให้มีเสน่ห์ติดตาตึงใจตลอดการ
ต้องสีพึ่งมหาเสน่ห์

เอาไว้ติดต่องาน เออ

ทาที่ซอกคอใครมาจุ๊บจับนะ

อุ้มแต่อุ้มน่าจะเป็นอีกหนึ่งอย่าง
ที่วันนี้น่าจะให้กำลังใจคนได้หลายๆคนเลยล่ะ

จากตัวเองชีวิตลำบากถึงขนาดตอนเป็นดารา
ต้องให้พ่อแม่พ่อแม่ในครอบครัวต้องหายน้ำเต้าหู้

จนวันนี้มีเงินสดซื้อบ้านหลังละห้าสิบล้าน
มีโอกาสเห็นเงินร้อยล้านในชีวิต

ความกตัญญูค่ะ ความกตัญญูรู้คุณ

ไม่เคยลืมด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหน

มันก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
แล้วก็ ตัวอุ้มเองอุ้มเป็นคนที่ค่อนข้าง
รู้สึกว่าการที่เราไม่เบียดเบียนใคร

มันก็จะทำให้เราก็มักจะได้สิ่งนั้นกลับคืนมา
แต่อุ้มก็จะไม่อุ้มจะโดนเยอะค่ะในวงการ
ก็จะเหมือนแบบทั้งวงการและนอกวงการก็
คนก็จะมองว่าชอบผู้ชายรวย

ว่าเพราะว่ารวยหรือเปล่าถึงทำให้อุ้มแบบยอมคบกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราไม่สามารถพูดให้คนเชื่อได้

ที่ผ่านมามีรวยมากกว่านี้ฉันยังไม่เอาเลยใช่ไหม
เรื่องที่พวกเราเห็นแล้วก็รู้แล้วก็ปฏิบัติกันมา

แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองคนต่อไปนี้ที่หนูจะปฏิบัติต่อกัน ค่ะ
ตามหลักวิทยาศาสตร์ หรือคณิตศาสตร์ที่ถูกต้อง

แต่ถ้าหากว่าตามหลักของการใช้ชีวิต ที่เราจะประคับประคองกันกันไปได้ ค่ะ

มันจะไม่มีอะไรที่ตรงเป๊ะตามหลักตามอะไร
เพราะฉะนั้นจำไว้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งค่ะ
จริงเห็นน้องมาตั้งแต่วันแรก

แต่สิ่งหนึ่งฮะ ความเสมอต้นเสมอปลาย

อย่างที่บอกว่าเฮ้ย คนเราทุกวันนี้จะเอาแต่ตัวเองรอด
ผิดกับเด็กคนนี้ฮะ

นางจะต้องเอาพ่อเอาแม่นางรอด

วันนี้นางเป็นเศรษฐีนีด้วย

แล้วคนที่นางช่วยกันพากันรอดเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นางมีวันนี้เลยล่ะ
เออบางทีเราเองกำลังจะบอกว่า

แต่เรา ลืมมองคนที่อยู่รอบๆข้างๆเราเนี่ย
ว่าไม่แน่พวกเขาอาจจะเป็นกำลังหลัก
ที่จะทำให้เรามีวันที่สำเร็จก็ได้นะฮะ
หนังชีวิตเรื่องยาวครับ

ความเป็นจริงในชีวิตไม่มีใครรู้เท่ากับตัวตนของคนคนนั้น
ดาราหลายคนหลงลืม
หลงลืมจนเกิดวันที่เป็นบัวแรงน้ำ

ได้สัมผัสอุ้มในรายการนี้แล้ว

เห็นความจริงว่าอุ้มมีตัวอิทธิบาทสี่อยู่ในตน
มีคุณธรรมคือความกระตันอยู่

คุณได้อะไรจากรายการนี้ในค่ำคืนนี้

ดาราคนนี้อุ้มลักษณะ
กำลังจะก้าวไปสู่ในโลกที่เป็นการสร้างชุดใหม่

หวังว่าจะเป็นบทเรียนในราศี
ทั้งราศีกันราศีสิงศ์
ที่กำลังจะเริ่มต้นในอะไรอีกหลายอย่างด้วยเช่นเดียวกัน

ขอให้ความรักยั่งยืน

ขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการทอล์กทะลุดาว

ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สาม

และทั้งหมดนี้คือทอล์กทะลุดาว
ที่เราได้ทำการบันทึกเทปไว้ล่วงหน้า
ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน
เป็นเวลาผ่านมาแล้วถึงสามเดือนด้วยกัน
ก่อนจะเกิดเรื่องราวกับคุณอุ้มลักขณา
จนเป็นข่าวดังอยู่ในขณะนี้

ทลายความฮั
เฮาสองลงได้แม่น

ให้ลูกน่ะไป

คืนเดียว